ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงได้ทราบข่าวของหนูน้อยวัยหกขวบนะครับที่ชื่อว่าน้องออมสินซึ่งมีคนไปพบเจอน้องเนี่ยน้องมีดวงตาเนี่ยสีฟ้าทั้งสองข้างแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนได้รับรู้แล้วก็อดสงสารน้องไม่ได้ก็คือเรื่องราวของน้องชีวิตของน้อง น่ารันทดเหลือเกินนะฮะเพราะว่าน้องมีคุณแม่คุณแม่เนี่ยแยกทางกับคุณพ่อฐานะก็ยากจนคุณแม่ พิการทางการได้ยินนะฮะไม่ได้ยินนะครับเป็นใบ้
ตัวน้องเองทุกวันนี้เนี่ยก็ลำบากนะฮะไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็สื่อสารไม่ได้พูดไม่ได้ไม่รู้ว่าจะสืบเนื่องจากเรื่องของดวงตาหรือเปล่า วันนี้น้องออมสินอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะคุณแม่ด้วยแล้วก็น้าสาวที่ดูแลอยู่ด้วยนะครับทั้งสามท่านอยู่กับเราที่นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี คุณน้า สวัสดี คุสวัสดี ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณน้าสวัสดีค่ะ น้องออมสิน สวัสดีไหมณแม่ นะฮะ น้อง ออมสิน ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนว่า คือ

ทรง อำเภอศรีราชาตำบลเขาทรง อ่า ที่ศรีราชา เอาเอาเอาเริ่มต้นก่อนเรื่องราวเราเราต้องสื่อสารกับคุณแม่ แล้วก็คุยกับคุณน้าคุณน้าจะจะจะคุยให้ด้วยได้ใช่ไหมฮะ อ่าคือน้องน้องออมสินเนี่ยเกิดมาก็คือดวงตาเป็นสีแบบนี้เลยหรือเปล่า ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่คลอดเลยค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมผมเนี่ยผมกับคุณเขมมาสอนนั่งอยู่ตรงนี้จะเห็นดวงตาน้องชัด

หมอก็ทำเรื่องส่งมามารักษาที่กรุงเทพฯครับแต่เนื่องด้วยช่วงนั้นน่ะเราไม่มีค่าใช้จ่ายอืมแม่เขาก็มีงานบ้างไม่มีงานบ้างค่ะอืมก็คือรับจ้างเป็นรายวันไปอืมค่ะก็เลยไม่ไม่มีทุนที่จะรักษาน้องค่ะอืมถามถึงสาเหตุนิดหนึ่งนะคะที่พาน้องอำสินไปหาคุณหมอเรื่องของดวงตาและเรื่องของหูที่ไม่ได้ยินคุ

รวมทั้งคุณนาขวัญด้วยใช่ไหมฮะ ลูกพี่ลูก น้อง คุณแม่เอมน้องออมสินมีพี่น้องสิบคน ทีนี้ พอคุณพ่อคุณแม่คุณแม่มีลูกกี่คนนะฮะ คุณแม่มีลูกกี่คน ลูกคนเดียวเลย พอเกิดมาก็คือเป็นอย่างนี้เลย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้อ่าอันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ คุณแม่อันนี้เขามีลูกคนเดียวเป็นน้อง ออมสินคนเดียวค่ะใช่ นแยกทาง

เล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่หน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตความเป็นอยู่นี่ลำบากกันขนาดไหน
คือแม่เขาต้องออกไปไปรับจ้างแล้วแต่ว่าบ้านไหนจ้างให้ไปทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
พอถึงเวลาทำเสร็จเขาก็กลับมาดูลูกเอง แต่แต่เนื่องด้วยที่ เขาต้องต้องต้องดูแลลูกคนเดียวอะเนาะ อืม ค่ะ
ยายก็แก่แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบช่วยแบ่งเบาอะไรได้ก็มีแต่ดูแลน้องให้ช่วงที่แม่เขาไปทำงาน
ไปทำความสะอาดนี่รายได้วันหนึ่งเท่าไหร่คะคุณน้า
รายได้ก็สองสามร้อยสองร้อยประมาณ
ต้องดูแลทั้งครอบครัวเลย
ก็ดูแลแค่กับเขาสองคนส่วนคนอื่นเขาก็ดูแลตัวเองกันได้อยู่ค่ะ
แต่ก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่วันอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าจะให้ไปเรียนหรืออะไรอย่างนี้มันไม่มีถึงขั้นนั้นนะคะ
คือส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าน้องมีปัญหาเรื่องการได้ยินด้วยหรือเปล่า

โรงเรียนที่ที่รับสำหรับเด็กที่ไม่ปกตินะคะเขาก็อยู่ไกลนิดนึงไหนจะค่าเดินทาง
ถ้าเกิดไปประจำก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งทางยายเขาก็กังวลว่าจะส่งเสียไม่ไหว
ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ให้เรียน
แต่ทางทางท่านนายกหรือทางอบตเขาก็ติดต่อมาบ้างเหมือนกันค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการไปเรียนหนังสือ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการไปรักษาด้วยซ้ำ
ทั้งเรื่องของดวงตาแล้วก็เรื่องของการได้ยิน

เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังมาเนี่ยก็คือเคยพาไปหาคุณหมอนั่นแหละตอนเด็กเลย
แต่ก็แหมมันลำบากอะนะชีวิต ยากจนอะ ใช่
การเดินทงการเดินทางการดูแลค่าใช้จ่าย
คือตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราจะได้คงจะได้คุยด้วยนะฮะมีโรงเรียนโสดที่ชลบุรีเนี่ยได้ได้รับน้องที่จะไปดูแลให้แล้วแต่ว่า

ถ้าคุณน้าคุยกับคุณแม่หรือว่าคุยกับหลาน ภาษามือ ถามคุณแม่หน่อยคุณแม่เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมหรือเป็นยังไงบ้าง ภาษามือ ใช่

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะช่วยเหลือน้องออมสิน
น่ารักจังเลยนะคะ ที่จะช่วยเหลือน้องออมสินและครอบครัวนะคะ อย่างที่บอกไปว่าทางครอบครัวเนี่ยฐานะยากจนจริงๆ ไม่มีเงินที่จะส่งน้องไปเรียนหนังสือ ไม่มีเงินที่จะรักษาให้น้องด้วยซ้ำนะคะ ทั้งเรื่องของปัญหาทางการได้ยินรวมไปถึงเรื่องของดวงตาด้วย ที่คุณหมอบอกว่าก็ยังคงจะต้องรักษาต่อเนื่องนะคะ
แต่เดี๋ยวทีนี้ค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่ามีทางโรงเรียนที่เขาพร้อมที่จะดูแลน้องออมสินในเรื่องของการเรียนแล้วก็เป็นโรงเรียนเฉพาะสำหรับน้องที่มีปัญหาเรื่องของการได้ยินและการพูดด้วยนะคะ

เดี๋ยวคุณแม่กับน้องออมสินเดี๋ยวจะได้คุยกันเพิ่มเติมนะฮะคุณน้าด้วยนะครับ

ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรีนะครับท่านผอธนพรฤทธิแผลงนะฮะท่านอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ เดี๋ยวจะได้คุยกันนะครับถ้าสายท่านผอมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุยกัน
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณหมอให้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาการของน้อง เพราะว่าหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมดวงตาของน้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ ตอนนี้ท่านผออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ท่านผอธนพรค่ะ

ดีค่ะ ได้เจอแล้วค่ะ ได้เจอกันเมื่อวานค่ะ
เราจะรับน้องเข้าเรียนหรือว่าไปดูแลแบบไหนยังไงครับท่านผอ.
คือผู้ปกครองต้องต้องพาเด็กมาสมัครที่โรงเรียนหรือถ้าผู้ปกครองไม่สามารถที่จะมาได้แล้วก็ให้ยินดีให้ให้ทางโรงเรียนไปรับเด็กมาเราก็ยินดีค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำ

ท่านผอแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะในเรื่องของการ
แล้วก็มีมีหอนอนมีอาหารให้สามคาบมีเสื้อผ้ามีอุปกรณ์การเรียนทุกอย่างฟรีหมดค่ะ
แล้วก็ถ้าเด็กได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่า ระดับการสูญเสียการได้ยินระดับหูตึงหรือหูหนวกเนี่ย
ก็จะจะร่วมด้วยกับการการรักษาไปด้วยค่ะ แล้วก็การฝึกพูด ครับ
บอกนะคุณแม่เรียนฟรีดูแลให้ทุกอย่างเลยแต่ว่าพาลูกสาวไปสมัครเรียนนะ
ว่าน้องเนี่ยไม่ได้ยินในระดับไหน ไม่ได้ยินจริง

ถ้าเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ย

รับเลยเพราะถือว่าเป็นเป็นเด็กที่อยู่ในวัยเรียนค่ะ ครับ
คุณน้าค่ะลองบอกน้องออมสินได้ไหมคะ
บอกน้องว่าเดี๋ยวน้องจะได้ไปเรียนหนังสือ

อยากไปโรงเรียนไหม
คุณแม่คุณแม่อยากให้ลูกสาวไปโรงเรียนไหม

พอเป็นโรงเรียนที่อยู่ประจำได้ใช่ไหมครับผอ.

เป็นโรงเรียนประจำไม่เสียสตางค์ คุณแม่ คือผู้ปกครองไม่ต้องไปรับมาส่ง
ค่ะไม่ได้เสียสตังค์เลยค่ะเรียนฟรีค่ะ
ไปไหมนะไม่เสียสตางค์ด้วยประจำ

น้องออมสินก็อยากไปเรียนพยักหน้าใหญ่เลยค่ะท่านผอ.
ท่านผอคะที่โรงเรียนที่ท่านผอดูแลอยู่
ท่านผอบอกว่ามีเหมือนกันที่เด็กที่พิการทางการได้ยิน

ใช่ค่ะ มีค่ะ มีมีหนึ่งเคสค่ะ มีหนึ่งเคสค่ะ
กรณีนั้นเป็นยังไงคะ มาเรียนเรียน
รณีนี้ก็คือเด็กเด็กสูญเสียการได้ยินก็คือหูหนวกไปเลย
แล้วเด็กต้องมา มารับการ เอ่อ ฝึก ฝึกภาษามือ แล้วก็ฝึก ฝึกพูด ฝึกการ เอ่อ เขียนเพื่อ เพื่อสื่อสารน่ะค่ะ อ๋อ
แล้วดวงตาของ น้องเหมือนกับน้องออมสินไหมคะ เป็นสีอ่อนแบบนี้เหรอ ก็มีเหมือนกันมีมีหนึ่งเคส
เป็นเหมือนกันค่ะเป็น อ๋อ เป็นสีฟ้าเลยค่ะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ มันเกี่ยวข้องกับการได้ยินไหมครับผอเรื่องของ
ดวงตาที่เป็นสีฟ้าแบบนี้มัน เกี่ยวกันในระบบแบบไหนยังไง ฮะ เอ่อ คือ
คือ ต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเกิดจากยีนที่ผิดปกตินะมีผลต่อการได้ยินการสูญเสียการได้ยินหรือไม่
อันนี้ต้องให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยว่าเกิดจากยีนที่มีผลกระทบกับ อวัยวะส่วนไหน
มีผลต่อการได้ยินที่สูญเสียการได้ยินเกิดจากการคันเป็นพิษไหมหรือแม่ได้รับสารเคมีช่วงที่ตั้งครรภ์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณหมออีกทีนึงเอาเป็นว่าในส่วนของโรงเรียนเนี่ย
ไม่เสียค่าใช้จ่าย อยู่ประจำที่นี่ได้เลยดูแลให้อย่างดี อ่า มาเรียนได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านผอนะคะ

จะขออนุญาตคุยกับคุณหมอเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่าสาเหตุที่น้องดวงตาสีฟ้า
และที่น้องไม่ได้ยินเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมต่อกันหรือไม่อย่างไรหรือว่าเป็นลักษณะของที่คุณแม่ไม่ได้ยินแล้วก็น้องก็เลยไม่ได้ยินไปด้วยนะคะคุยกับนายแพทย์พรเทพพงษ์ทวิกรค่ะจากสุแพทย์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนนะคะคุณหมออยู่ในสายกับเรานะคะคุณหมอคะ สวัสดีครับคุณหมอครับ นี่นะคะเราติดต่อคุณ หมอนะคะเดี๋ยวคุยกันทางโทรศัพท์คุณหมอได้ยินไหมคุณหมอได้ยินไหมฮะสวัสดีครับ

ค่ะ เห็นว่าทางท่านผอโรงเรียนโสตศึกษานะคะแอบให้ข้อมูลมาว่าพอได้เจอน้องเมื่อวาน เชื่อว่าน้องเนี่ยน่าจะพอได้ยินบ้างเพราะว่าพอเรียกเนี่ยน้องหันมามองแต่อาจจะได้ยินไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณน้ามองแบบนั้นไหมหรือว่าเชื่อว่าน้องไม่ได้ยินเลย อืม
คิดว่าเขาไม่ได้ยินเลยเพราะว่าเราเราเคยเรียกเขาอะ แต่เขาก็ไม่ได้ยินแต่บางทีเขาเห็นเราหางตาเขาอาจจะหันมองอะไรอย่างเงี้ย แต่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมอ๋ออาจจะ เป็นความรู้สึก ว่าเรามองเขาเราพยายาม จะเรียกเขาเลยหันกลับมา ไม่ใช่ว่าเขา
เพราะเราก็เคยหลอกตัวเองแบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นเนาะ ตอน ตอนเขาเล็กๆอะ แล้วแรกๆแล้วตอนเล็กๆน้องที่น้องคลอดมาน้องร้องไหมน้องเปล่งเสียงไหมคุณแม่ ร้องค่ะเขาเขามีเสียงเขาร้องได้ปกติเลยแต่ พอเรามารู้อีกทีคือตอนเขาเริ่มเหมือนเด็กที่ เริ่มโตแล้วจะเริ่มต้องต้องเรียกแล้วหันละแต่เนี่ยเขาจะไม่หันเลย อืมครับอืม อ่าเดี๋ยวคุยกับคุณหมอ เผื่อคุณ น้าจะได้เล่าให้คุณ แม่ฟังด้วย นะนะ ครับ ค่ะอืมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับ คุณหมอเพิ่มเติมตอนนี้ ท่านผ อ นะ คะท่านผ อโรงพยาบาลบ้านแพ้วอยู่

น้องเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นความผิดปกติของก็เรียกว่ารงควัตถุนะฮะหรือว่าสารสีนะฮะ คือ ปกติในตาเราอาจจะต้องมีสารสีน้ำตาลเนาะทำให้เราเห็นดวงตาเป็นสีน้ำตาลพอขาดสี ไปพวกนี้ก็จะทำให้น้องออกมาเป็นตาสีฟ้านะครับ นะครับปรากฏว่าโรคนี้มันไปไปสัมพันธ์กับกลุ่มโรคโรคหนึ่งฮะเป็นกลุ่มโรคหนึ่ครับอืม ครับ งที่เป็น
คราวนี้สีอาจจะไม่ได้แค่ที่ตาอย่างเดียวครับนะอาจจะเป็นสีของตำแหน่งเส้นผมแต่ที่อยู่ในแกนกลางนะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นในสีกันผมหรือผิวหนังที่อยู่ในแกนกลางเช่นตำแหน่งของผมที่อยู่ตรงกลางนะครับ
ตรงกลางหน้าเลยนะครับ หรือผิวหนังที่อยู่ตรงกลางหน้าก็อาจจะทำให้มีความผิดปกติตรงนี้ได้ด้วยนะครับครับ
แล้วปรากฏว่าโรคนี้ฮะมันดันไปสัมพันธ์กับระบบประสาทระบบประสาทที่สำคัญคือระบบประสาทของหูครับ
ก็เลยทำให้หูของน้องเลยไม่ได้ยินไปด้วยครับนะฮะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเจอน้อยนะฮะ
แต่ว่าพอเจอแล้วก็จะเป็นผลกระทบประมาณนี้ครับ
ค่ะมีโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณหมอที่จะเจอคนเป็นโรคแบบนี้ค่ะ
โอ้หนึ่งที่เขียนรายงานกันนะฮะประมาณหนึ่งในสี่หมื่นนะครับนะฮะ

ค่ะ รักษาได้ไหมครับคุณหมออย่างนี้หรือว่าน้องเขาต้องไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาอะไรยังไงไหมฮะ
คืออย่างนี้ต้องเรียกว่าอย่างนี้ครับการรักษาคงรักษาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่ามันโรคทางผิดทางพันธุกรรมไปเลยมันอยู่ในเนื้อยีนเนื้อเนื้อพันธุกรรมเขาเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องพยายามทำให้ได้คือการฟื้นฟูน้องเขาและให้น้องกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างที่พอจะใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกตินะครับ

การที่มีลงควัตถุไม่มีลงควัตถุคือตาสีฟ้าไม่มีเนี่ยครับทำให้น้องจะได้เห็นแสงจ้ามากกว่าปกติ
เหมือนแสงผ่านไม่มีฟิล์มกรองแสงกันไว้อะครับน้องก็เลย จะ ครับ นะครับ พอเห็นแสงจ้าเข้าไปมากเนี่ยทำให้ภาพน้องที่เห็นจะเป็นภาพเลือนลางเหมือนเราไปจ้องอะไรบางอย่างแสงจ้ามากนะครับ อื ม ค่ะ อ๋อ ครับ
พอเห็นภาพเลือนลางได้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าน้องอะพอพอประสาทตาที่เห็นภาพเลือนลางไปนานๆพวกนี้ประสาทตาเขาก็จะไม่ได้เห็นไม่ได้ถูกกระตุ้นให้เห็นภาพชัด
นะครับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องพยายามฟื้นฟูกลับมาเพื่อให้น้อง ให้เห็นภาพชัดให้ได้นี่ส่วนหนึ่งเราจะแนะนำให้เขาน้องเหล่านี้ฮะพยายามใส่แว่นที่มีสีเช่นแว่นกันแดดอย่างเงี้ยฮะครับครับครับอืม ค่
แล้วก็กระตุ้นตาให้ใช้ซะนะครับ เพื่อให้น้องเขาสามารถกลับมาเห็นภาพที่ชัดได้ พอแสงไม่เข้าเกิน พอแสงไม่เข้าเกินนะฮะน้องก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้น แล้วก็กระตุ้นไม่ได้ นะฮะ
เพราะฉะนั้นการมองเห็นจะไม่กลับมานะฮะ
ว่ามีสองส่วนหนึ่งคือเรื่องการมองเห็นก็ต้องช่วยเหลือเขาในการที่ทำให้แสงไม่รับอะไรแสงมากกว่านี้
ส่วนอีกส่วนที่สองก็คือเรื่องของหูใช่ไหมฮะเรื่องการฟื้นฟูการใช้ชีวิตเรื่องของการไม่ได้ยินตรงนี้
แต่ว่าความโชคดีว่าอย่างน้อยถ้าตาเขามองเห็น แล้วหูยังพิการก็ยังช่วยกว่าที่ทั้งตาพิการแล้วก็หูก็ไม่ได้ยินด้วยครับ
นั่นหมายความว่าโอกาสที่น้องจะได้ยินนี่นี่มีโอกาสที่น้องจะได้ยินไหมคะเพราะว่ามีการสงสัยกันนะคะคุณหมอว่าเอ๊ะ
น้องได้ยินแต่ได้ยินแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยินนิดหน่อยอะไรแบบนี้
คือเรามีวิธีพิสูจน์นะฮะด้วยการ เข้าไปตรวจเรียกตรวจการกระตุ้นการได้ยินนะฮะมันจะไปตรวจถึงระดับ สมองเลยค่ะ อืม
ก็จะสามารถพิสูจน์ได้บางประการนะฮะแต่โรคนี้เท่าที่รายงานก็คือมันเป็นระบบระบบระบบประสาทเลยที่มันถูกทำลาย
มันไม่ได้ระบบแค่ระบบท่อนำเสียงเฉยนะฮะเป็นระบบของเส้นประสาทไปเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้องจะได้ยินนั้นน้อยครับ
แต่ตาของน้องเขาจะไม่แย่กว่านี้ใช่ไหมครับคุณหมอหรือว่าเขาจะถึงขั้นวันหนึ่งแบบโอ้โหมองไม่เห็นไปเลยไหม
คือตาของน้องเนี่ยเป็นเป็นอย่างนี้ฮะอ่ามันมีความลึกซึ้งอยู่นิดหน่อยนะครับ
ว่าจริงๆตาคนเราเนี่ยมันถูกควรถูกกระตุ้นก่อนอายุแปดขวบนะฮะถ้า
น้องเขามีความมัวใดก็ตามเราต้องรีบแก้ความมัวนั้นก่อนที่อายุแปดขวบ
เพื่อให้เขาอยู่ให้ประสาทตาได้กลับมามองเห็นได้ชัดเจนที่สุด
ครอบครัวยังไงดีคะในการช่วยกันดูแลน้อง

ผมไม่แน่ใจว่ามีใครได้ตรวจตาน้องเข้าไปหรือยัง
เราควรจะตรวจตาเพื่อให้แน่ใจว่าน้องเขาไม่มีปัญหาอื่นที่แทรกเข้ามา
อันที่สองก็คงต้องแนะนำให้น้องเขาใช้แว่นกันแดดไว้ไปตลอด

ไปได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่แปดขวบแรกของชีวิต

ขออนุญาตพาน้องออมสินไปพบคุณหมอได้ไหมคะที่บ้านแพ้วได้ไหม

ไปตั้งแต่เด็กตอนไปตอนเด็กครั้งเดียวแล้วไม่ได้ไปอีกเลย
ผมผมต้องบอกว่าเราต้องช่วยกันนะครับนะครับ
โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วก็มีชื่อเสียงด้านจักษุอยู่แล้วนะครับ
นั้นเราจะมีความชำนาญเรามีแพทย์ทางด้านกุมารแพทย์ด้าน
เด็กโดยเฉพาะที่เราจะช่วยฟื้นฟูตาเขาให้ได้นะครับ
ได้ด้วยครับ ถ้าอย่างนั้น หมอขออนุญาตนัดคุณหมอเลยได้ไหมคะ

เดี๋ยวให้ทางทางหลังไมค์เขานัดกันเนี่ยฮะ
นะคะขออนุญาตนะกับคุณหมอเลยนะคะ

พาน้องออมสินไปหาคุณหมอนะคุณหมอจะตรวจตาให้ได้ไหม

หนึ่งคือเรื่องของโรงเรียน ไปโรงเรียนโสดที่จังหวัดชลบุรีได้เลย ใช่ค่ะ
ส่วนศึกษานะฮะฟรีเรียนประจำดูแลให้อย่างดี
สองเรื่องของหูกับตาแม่ต้องพาไปตรวจนะ
ต้องพาน้องไปตรวจนะฮะเดี๋ยวทางโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
เดี๋ยวเรานัดให้เลย นะคะคุณน้าค่ะ เดี๋ยวเรานัดให้เดี๋ยวเราพาไป
คุณแม่มีอะไรอยากฝากบอกถึงทุกคน
ที่ได้รับทราบข่าวของคุณแม่แล้วก็ลูกสาวบ้างไหมฮะ
แม่พูดภาษามือได้เลยนะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ให้กำลัง
ใจครอบครัวนะคุณน้าลองลองประสานคุยกับ
คุณแม่ ขอบคุณ ขอบคุณ ทำได้แค่ขอบคุณขอบคุณ ทุกน้อง ออมสินด้วยนะ น่ารักมากลูก อืม น้องออมสินล่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักจังเลยจับมือได้ไหมเนี่ย จับมือได้ไหม เขิ นพี่อุ๋ยอย่าแกล้งน้องสิคะ น้องเขินอยู่น้องมองตัวเองในทีวี เขิน เขิน น่ารักน่ารัก มาก
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณน้าขอบคุณคุณแม่มาก

เชื่อว่าทุกคนคุณน้าหรือว่าครอบครัวก็คงจะเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดไม่แพ้
แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยเราช่วยกันดูแลน้องออมสิน
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะที่ส่งกำลังใจมาผ่านทางทุกข้อความเลยนะคะ
หน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วก็ทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปต่อให้นะฮะเรื่องของการดูแลรักษาต่างการเรียนหนังสือนะครับ